อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นเรื่องของตำรวจจับกลุ่มเสียไอทีวัยสามสิบแปดปี
โดยเสียคนนี้เนี่ยร่วมมือกับกิ๊กรุมทำร้ายแฟนสาวจนบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะและจากนั้นเขาก็หลบหนีไปหลายๆจุดด้วยกัน
แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วก็ไม่รอดพ้นเงื้อมมือของกฎหมายค่ะ ไปติดตามจากรายงานค่ะ
ชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลห้านำกำลังเข้าจับกลุ่มตัวนายชนทิพักษ์หรือพีทยานิลพงศ์
อายุสามสิบแปดปีชาวจังหวัดตรังทำอาชีพขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์
ตามหมายจับสารอาญาพระขนงข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำร้ายรับอันตรายสาหัส
จับกลุ่มตัวได้ที่กลางซอยสุขุมวิท สี่สิบเก้า แขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนาเมื่อช่วงเย็นวันที่ผ่านมา
ซึ่งการจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาในพีทได้ลงมือทำร้ายร่างกายนางสาวชนนิสาหรือชน
อาลัยกลางอายุ ยี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นแฟนสาวโดยวันนั้นชนโดนทำร้ายทั้งเตะต่อย
โดนจับเอาหัวโขกพื้นไปหลายครั้งจนบาดเจ็บสะบักสะบอมหมดสติไป
เหตุเกิดในห้องพักย่านบางจาก หลังลงมือในพีทได้ไปตามนางสาวสุภัตราหรือตาล
ป้องคำศรีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นกิ๊กที่คบหากัน
ให้มาช่วยพาชนส่งโรงพยาบาลถึงมือหมอตอนนั้นอาการของชนตามร่างกายมีบาดแผล
ที่เบ้าตาทั้งสองข้างใบหน้าบวมปูดการสมองได้รับการกระทบกระเทือน
และเมื่อถึงโรงพยาบาลทั้งพีชและตานได้สร้างเรื่องบอกแพทย์และญาติของชน
อ้างว่าชนแอบนอกใจไปมีชายอื่นเลยถูกฝ่ายชายผู้เป็นมือที่สามทำร้าย
ตนทั้งสองคนจึงพากันส่งถึงมือหมอ
ก่อนที่ทั้งพีชและตานจะแยกย้ายกันหลบหนีไปนานเกือบหนึ่งเดือน
จนกระทั่งในที่สุดตานก็ถูกตำรวจจับได้ก่อนเป็นรายแรก
พร้อมให้การภาคเศษว่าไม่ได้ร่วมทำร้าย
แค่ช่วยพาชนส่งโรงพยาบาล
และต่อมาพีชก็โดนจับได้เป็นรายต่อไปให้การรับสารภาพ
ม่จึงลงมือทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
พนักงานสอบสวนสนพระขนงจึงแจ้งข้อหาทั้งพีชและตาล
ฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำร้าย

กล่าวถึงอาการของชนยังคงนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใด
หลังจากเข้ารับการผ่าตัดสมองไปแล้วหนึ่งครั้ง
ซึ่งตอนนั้นยังคงใส่เครื่องช่วยหายใจ
ญาติของชนบอกว่าห่วงอาการของเธอมาก

โดยญาติยืนยันว่าขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะชนกำลังมีอนาคตที่ดี

กำลังจะฝึกงานที่ฟิสเน็ตแห่งหนึ่ง
ซึ่งที่ผ่านมาชนไม่เคยเล่าปัญหาให้ฟัง

และฝ่ายชายมีนิสัยชอบทำลายข้าวของ
แต่ไม่คิดว่าครั้งนี้จะรุนแรงถึงขั้นลงไม้ลงมือ
ก็คือทางทางครอบครัวก็รู้ว่าตัว

คนหนึ่ง ตอนนั้น อันนี้ที่จะมารู้เมื่อตอนที่ข่าวมันมันมันดังขึ้นแล้วเนี่ยค่ะแต่ก่อนหน้านั้นก็คือน้องไม่เคยปริปากเลย เพราะว่า อ๋อไม่เคย ไม่
ตอนนี้สภาพจิตใจคุณแม่เป็นยังไงบ้างครับ

ที่ว่าจะกลับมาเหมือนปกตินี้
ก็คงยากหมอเขาฟันทงอย่างนี้นะคะ

ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือลงมาบวชน้องชายก็เพื่อที่จะแบบให้อาการของลูกสาวดีขึ้นนะคะ
ทางด้านครอบครัวของชนหญิงสาวที่บาดเจ็บรายนี้
แม่และญาติได้เดินทางกลับไปบ้านที่โคราช

หวังให้บุญกุศลนำพาให้เธอหายจากอาการป่วย
กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนเดิม
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน